ส่วนข่าวนี้ค่ะคุณผู้ชมไม่ใช่แค่ขู่แต่ถือปืนมาแล้วก็บุกยิงอยู่หน้ารถเลย
นักธุรกิจชาวรัสเซียเนี่ยนะคะนั่งอยู่ในรถเดี๋ยวจะให้ดูภาพกัน
เพราะว่าล่าสุดเนี่ยรวบตัวได้แล้วเมื่อเช้านี้นะคะ
คุณคิดดูสิใส่เสื้อกันฝนเขียวแล้วเดินมาถึงหน้ารถไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยนะ
รัวยิงไปเลยค่ะสี่นัดเนี่ยจังหวะนี้

ไม่คุณน้ำแข็งมันลักษณะเหมือนมีการมีเป้าหมายไว้แล้วอะ
ใช่อุกอาจมากคนในรถเป็นยังไงบ้างนะฮะ
คือคนในรถตอนนี้เนี่ยคือยังอยู่ในการดูแลของแพทย์นะ
หมอบอกเลยบอกว่าเดี๋ยวจะต้องสอบปากคำเขาเพิ่มเติมด้วย
เพราะว่าคนที่อยู่ในรถเป็นนักธุรกิจชาวรัสเซียค่ะ
ชื่อว่านายดิมิทรีอเลนิคอฟนะคะอายุ สี่สิบสี่ ปี
แล้วเนี่ย คนที่ก่อเหตุ อันนี้กล้องวงจรปิดนะจากด้านบน นี่อีกมุมหนึ่งนะ
ก็จะจับภาพหน้าร้านนี่เห็นไหม
โอ้โหอุกอาจมายิงกันนะฮะ
ค่ะซึ่งพอยิงสี่นัดจนกระจกหน้ารถแต
ในตัวของนักธุรกิจชาวรัสเซียเองเขาก็ร้องเสียงดังนะคะ
กระสุนเข้าอกเข้าแขนซ้ายฝ่ามือซ้ายนิ้วเกือบขาด
อาการเขาสาหัสเลยค่ะแล้วเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นคุณผู้ชม

อยู่ที่ตำบลเชิงทะเลที่อำเภอทะลังจังหวัดภูเก็ตค่ะ

คนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์สีบรอนดำแล้วก็หนี
ตอนนั้นเนี่ยรถของคนร้ายเนี่ยเสียหลักปืนตกค่ะ
แล้วนี่อันนี้จับภาพจากกล้องวงจรปิดได้นะหลังจากก่อเหตุ
ภาพมันกระตุกนิดนึงนะฮะภาพมันหยุดไปนิดนึง
แต่มาเห็นอีกทีคือรถมอเตอร์ไซค์เสียหลักล้มแล้วนะฮะ
ใช่ ตอนล้มเนี่ยน่าจะทำปืนตกเรามีต่อนี่นี่เนี่ย
แล้วก็วิ่งไปหยิบปืนใช้ในการหลบหนีไป
ครับ ทีนี้หลังจากนั้นเนี่ยนะไปเจอว่าคนร้ายอะ
มันเหมือนกับว่าก็ต้องทำลายหลักฐานนะเนาะ
เสื้อผ้าที่ใช้ในการก่อเหตุเขาถอดทิ้งไว้ที่ลานก่อสร้างห่าง
จากจุดที่เกิดเหตุหน้าร้านอาหารที่ว่านี้นะคะ
ประมาณโลหนึ่งดูสิคุณเจออะไรบ้าง
เสื้อกางเกงรองเท้าแว่นตาแล้วไปตรวจอีกจุดหนึ่งด้วย
อีกจุดนึงเนี่ยเจอเสื้อกันฝนเจอหมวกไอ้โม่ง
ทิ้งไว้ที่โคนต้นไม้อยู่ตรงริมบึงน้ำใกล้ๆกับจุดแรกนี่แหละค่ะ ครับ

คนร้ายน่าจะโยนลงหนองน้ำ
เพราะว่าอะไรเขาไปดูตรงริมตรงริมตลิ่ง

แล้วก็เมื่อวานเจ้าหน้าที่ชุดประดาน้ำนะ
ต้องลงไปพยายามจะงมฮะ
แต่ว่าด้วยหนองน้ำตรงนี้ขนาดมันใหญ่มาก
และที่สำคัญทำไมเป็นโครนทั้งนั้นเลย
ใช่ค่ะดูสิการทำงานของเจ้าหน้าที่ก็ยากลำบากนะ
งมเมื่อวานนี้ยังหาปืนไม่เจอเลยนะ ใช่ครับ
หลังจากที่คนร้ายก่อเหตุเสร็จแล้วมีการมาถอดชุดตรงนี้ใช่ไหม
พอเปลี่ยนชุดเสร็จก็ขี่รถไปตามถนนลากูล
เข้าถนนบ้านดอยเชิงทะเลไปที่รีสอร์ท
จอดรถทิ้งไว้คุณหลังจากนั้นเขาก็ออกไป ครับ
มีภาพรถมอเตอร์ไซค์นะ
ที่มาจอดแล้วรถมอเตอร์ไซค์เลอะเปลือเปื้อนโคลนไปหมดเลย
ใช่ก็นี่ก็เชื่อมโยงกันกับเมื่อกี้ที่เอาปืนไปทิ้งไงคะ
ซึ่งเขาบอกว่าคนร้ายเนี่ยพักเข้าพักตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภา
แล้วก็เช่ารถของรีสอร์ทไปหลังจากก่อเหตุเสร็จ

เอามาคืนแล้วก็คืนห้องพักด้วย
ทีนี้คุณผู้ชมความคืบหน้าในเรื่องนี้เป็นยังไงบ้าง
ตำรวจคุมตัวผู้ชายคนหนึ่งได้
เป็นชาวคาซักสถานถือว่าเป็นชายต้องสงสัยนะ
เนี่ยไปจับได้คาสนามบินเลยค่ะรอปภสนามบินเจอพิรุษ
นอกจากรูปภัณฑ์สันธารที่คล้ายกับคนร้ายแล้วเนี่ย

ซึ่งทางด้านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ต
พลตำรวจตรีเสริมพันธ์สิริคงเนี่ยท่านบอกนะ
หลังจากเกิดเหตุต้องปิดช่องทางเข้าออก
แล้วก็สืบสวนจนหาผู้ต้องสงสัยชาวคาซักสถานคนนี้ได้
ตรวจสอบกันหน่อยซิเอ๊ะเขาเข้าประเทศไทยมาอะไรยังไง
ก็ต้องโดนดำเนินคดีเรื่องนี้แน่นอน
แต่ตอนนี้เจ้าตัวเองยังไม่ยอมให้การ
เขาบอกว่าเดี๋ยวเขารอทางสถานทูตมาก่อน
ปมเหตุที่ก่อเหตุไปยิงนักธุรกิจชาวรัสเซีย

ตำรวจบอกว่าน่าจะขัดกันเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจ

เป็นการคาดการณ์ของตำรวจสันนิษฐานของตำรวจนะ
เพราะว่าสอบปากคำผู้ต้องสงสัยรายนี้
ตลอดตั้งแต่ช่วงจับกลุ่มมาได้จนถึงตอนนี้
เขายังให้การภาคเศษอยู่
พอเป็นอย่างนี้เราก็ต้องดำเนินดำเนินคดี
ส่วนเรื่องอื่นเนี่ยเราก็กำลังรวบรวมพยานหลักฐานต่าง

แต่ตำรวจรวบรวมหลักฐานหลายอย่างนะครับ
โดยเฉพาะที่รีสอร์ทที่ผู้ต้องสงสัย
ไปเข้าพักตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม
คุณคิดดูสิไปสอบปากคำพนักงานของรีสอร์ท

ไม่เอาเสื้อผ้าทรัพย์สินอะไรมาเลย

มันแปลกฮะมาอยู่นานนะแต่มาแต่ตัวเปล่า
แล้วก็เช่าห้องวันละตั้ง๑๐๐บาท

หลังจากนั้นเช่ามอเตอร์ไซค์ทุกวัน

แต่ว่าเห็นเช่าหลายวันก็ลดให้เหลือสามร้อยบาท
ตอนเอามาคืนเอามาจอดทิ้งไว้เฉย

ค่ะ นี่แหละคือพอรวบตัวได้แล้วนะ

คาดการณ์ว่าเขาเตรียมการมาอย่างดี

ค่ะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยตัวฝั่งคนเจ็บเอง

เพราะว่านักธุรกิจรัสเซียก็จะต้องสอบเหมือนกันว่า
เคยมีปมขัดแย้งเรื่องธุรกิจอะไรหรือเปล่า

แล้วเขาบอกว่าผู้ต้องหาที่รวบได้